ก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีเคยนำเสนอเรื่องราวของรถบรรทุกอ้อย
ที่น้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินนะคะ
วันนี้นำเสนอในมุมของรถบรรทุกอ้อยที่น้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อพื้นถนนถนนซุด
แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้

ถูกต้องครับ เมื่อประมาณ สัปดาห์ก่อนนี่เองโอ้โห ค่ะ
คือช่วงนี้ไปตอนนี้คืออ้อยส่วนใหญ่จะถูกเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว
เพราะว่า มันปิดหีบพอดีสิ้นเดือนมีนาคม ค่ะ

ก็เลยต้องไปก่อนไปดูช่วงจังหวะที่เขาบรรทุกอ้อยกันขนอ้อยกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวคุณพีรวัตรจำลองเหตุการณ์ให้ดูค่ะ
คุณผู้ชมครับถนนเส้นนี้คือถนนที่มุ่งหน้าไปยังโรงงานน้ำตาลนะครับ
ซึ่งก็จะมีรถขนอ้อยเนี่ยนะครับวิ่งผ่านไปมาอยู่เป็นประจำ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมครับ
และในช่วงการเปิดหีบอ้อยฤดูกาล สองพัน
ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นพบว่าจะมีรถขนอ้อยจำนวนมาก
วิ่งผ่านถนนเส้นนี้อยู่เป็นประจำครับ
เฉลี่ยแล้ว ห้าร้อย เที่ยวต่อวัน
ตัวเลขนี้ส่งผลอย่างไร นั่นทำให้เกิด
หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของยางมะตอยนั่นเองครับ
ซึ่งงบประมาณในการก่อสร้างจะถูกกว่าการก่อสร้างถนนแบบแผ่นคอนกรีตนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับโครงสร้างชั้นล่างของถนน
ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้จะประกอบไปด้วยชั้นเบสหรือหินคลุก
ชั้นซับเบสครับ หรือวัสดุรองพื้นทางที่เป็นดินลูกรัง
และชั้นซับเกรดซึ่งเป็นชั้นทรายครับ
ทำให้ถนนแบบนี้สามารถจะรองรับน้ำหนักของรถได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ตัน
ซึ่งตามกฎหมายนะครับระบุไว้ว่า
รถบรรทุกสินค้านั้นจะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ
และจะบรรทุกสินค้าที่มีความสูงเมื่อวัดจากพื้นได้เนี่ยไม่เกิน สี่ เมตรครับ
นอกจากนี้ส่วนที่ยื่นออกมาต่อจากท้ายรถ
จะต้องมีความยาวไม่เกิน สองเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมครับ ด้วยระยะเวลาที่จำกัด
ทำให้รถขนอ้อยนั้นต้องบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดที่กำหนดเอาไว้
ข้อมูลจากกรมทางหลวงนะครับรวบรวมไว้ว่ามีรถขนอ้อยบางคัน
บรรทุกน้ำหนักมากถึง แปดสิบ ตันครับ
และผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือ
ทำให้เกิดปัญหาถนนทรุด ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ

ถนนปกตินะครับจะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ปีแบบนี้ครับ
แต่ถนนที่มีรถบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัด
วิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่เป็นประจำเนี่ย
จะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยแล้วเหลือเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับ
และปัญหาที่เกิดขึ้นนอกจากพื้นผิวการจราจร
จะไม่ราบเรียบจะมีความขลุขระเกิดขึ้น

อีกหนึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่า
รถนั้นจะควบคุมได้ยากแบบนี้ครับ
การควบคุมรถทำได้ยากและอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ

เหมือนกับข่าวคราวที่เราพบเห็นเป็นประจำครับ
กับกรณีรถบรรทุกอ้อยที่พลิกคว่ำนั่นเองครับ

คงไม่มีใครอยากจะเห็นหรืออยากจะให้เกิดขึ้นอีกต่อไปครับ
นั่นคือความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นก็ระมัดระวังมีน้ำใจในการขับขี่
ขับขี่ปลอดภัยที่สำคัญคือกฎหมายกำหนดไว้ยังไง
ปฏิบัติตามกฎหมายกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด